คดีใหญ่คดีเหตุอาทยากรรม
น่าจะเป็นข่าวใหญ่ของตลอดสัปดาห์นี้ด้วย
กรณีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปี

หญิงเป็นเพื่อนกับเป็ดรู้จักกันได้ไม่นาน

เป็ดชวนหญิงไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง

นี่คือผู้หญิงชวนหญิงไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง
เป็ดเอาแฟนไปด้วยแฟนชื่อท็อป

ปรากฏว่ามันเกิดเหตุที่คุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คือมันมีหลายประเด็นที่มันคลางแคลงใจ

น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทลเลอร์เอง

เดี๋ยวทวนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
สถานที่เกิดเหตุมันมีสี่จุดด้วยกัน

ปรากฏว่าตอนออกมาเนี่ย
ออกมาด้วยกันรถกระบะคันเดียวกัน

แล้วมีจุดหนึ่งทั้งสี่คนไปเปลี่ยนรถ
ก็คือเป็ดกับท็อปเนี่ยเขาแยกออกไป

ถูกต้องแล้วปรากฏว่าหญิงกับอ๊อฟเนี่ยนะคะ
ขึ้นรถมาด้วยกันขับรถเทรลเลอร์

พอเติมน้ำมันเสร็จก็ขับไป
เพื่อที่จะไปส่งน้องหญิงที่หอพัก
ปรากฏว่าน้องหญิงอ๊อฟให้การว่า
หญิงโดดกระโดดรถเทลเลอร์แล้วน้องตกลงไปตายเอง
แต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของน้องหญิงบอกว่า

ก็เลยไปที่วัดที่ตั้งศพน้องหญิงบำเพ็ญกุศลอยู่เนี่ยนะคะ
ไปสอบถามคุณพ่อของน้องหญิงก็คือคุณสุบินยาวิราช
คุณสุบินก็คือคุณพ่อของน้องหญิง
แล้วก็ไปสอบถามอีกหนึ่งคนเป็นคุณอาของน้องหญิง
ก็คือนางสาวพานิสายาวิราช
น้องหญิงก็คือนางสาวนาริการ
อายุ สิบเก้า ปีก็คือเป็นคนตกรถพ่วงรถเทลเลอร์เนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณทางกลับรถ
ถนนสายเอเชียย่านบางปะอิน

คุณพ่อแล้วก็คุณอาของน้องหญิงเนี่ย
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ทราบเรื่องลูกสาวตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิต

ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาล

นายอ๊อฟนี่แหละค่ะเป็นคนนำตัวลูกสาว

นายอ๊อฟคนนี้ก็คือหนึ่งในสี่คนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยเนี่ยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้คุณพ่อของน้องหญิงฟังบอกว่า
หลังกลับจากผับ อ๊อฟ แยกกับเป็ดและท็อป
โดยอ๊อฟบอกว่าจะมาส่งน้องหญิงที่บ้าน
ก็คือที่หอพักนี่แหละด้วยรถเทรลเลอร์ที่มีการไปเปลี่ยนกันก่อนหน้านี้
แต่ระหว่างทางอ๊อฟได้แวะปัสสาวะตรงข้างทาง
เป็นป่าข้างทางนี้นะคะตรงสะพานกลับรถ
และเมื่อขับรถเลยมาสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร
พอปัสสาวะเสร็จปุ๊บขับรถมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร
ให้การแบบนี้บอกว่าน้องหญิงจู่ก็กระโดดออกจากรถ
จนตกจากรถกระทั่งน้องเสียชีวิต
ตอนนั้นคุณพ่อบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คืออาการของลูกสาวที่คุณหมอบอกว่า

คือยังพวงกับอาการของลูกอยู่
ยังไม่ได้คิดว่ามันสาเหตุมันเป็นมายังไงก็ยังคิดไม่ถึงไง
ใช่แล้วตอนนั้นก็มีการย้ายโรงพยาบาลด้วย
ย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลการุณเวศบางปะอิน
มาที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
เนื่องจากว่าคุณหมอบอกว่าอาการน้องโคม่าแล้วนะ
สมองบวมแล้วก็มีเลือดคั่งจำนวนมาก
จนกระทั่งที่สุดแล้วลูกสาวก็คือน้องหญิงเสียชีวิต
จึงนำร่างของน้องมาที่วัดเกิดการอุดมจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อบำเพ็ญกุศลตามศาสนา

เกิดอาการเอกใจเพราะอะไร
เพราะว่าไปตรวจสอบโทรศัพท์ของลูกสาวก็คือน้องหญิง
ไปพบข้อความสนทนาที่น่าสงสัย
เนื่องจากว่าลูกสาวมีบทสนทนา

ลูกสาวพยายามที่จะพิมพ์ข้อความ

เพื่อนที่ชื่อว่าเจนแล้วก็รุ้ง
แล้วลูกสาวเนี่ยบอกเพื่อนว่ากลัว
ก็คือพิมพ์ไปในข้อความบอกว่ากลัว

ให้ลูกสาวกลับบ้านกับอ๊อฟ
ย้อนกลับไปเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟัง

ชักชวนไปผับโดยเป็ดถูกไหม
แล้วน้องหญิงเนี่ยนะคะตอนอยู่ในผับเนี่ย
ก็คือน้องหญิงพยายามที่จะโทรหาญาติ

เพราะว่าโดนอ๊อฟลวนลาม

โดนคนชื่ออ๊อฟเนี่ยลวนลาม

ญาติของน้องหญิงโทรกลับมา
บอกว่าให้เป็ดส่งน้องหญิงขึ้นรถแท็กซี่
แต่เป็ดตบปากรับคำเลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลหญิงเองเป็นอย่างดี

บอกแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจะดูแลน้องหญิงเอง
แต่ปรากฏว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
เล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เพราะว่า
มันมีเหตุข้อสงสัยอย่างที่เราโชว์ในภาพปรากฏตอนนี้

มันมีข้อความที่น้องหญิงบอกว่ากลัว
กลัวอะไรก็กลัวที่อ๊อฟไปแสดงพฤติกรรมคือลวนลามน้องตอนที่อยู่ในผับ

ประกอบกับเพื่อนที่ชื่อรุ้งแล้วก็ชื่อเจเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการนำคลิปเสียงที่อัดไว้ขณะที่
น้องหญิงโทรหาในช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ

ในคลิปนี้นะคะก็คือลูกสาวร้องไห้แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้นสายก็ตัดไปเลยแล้วก็ไม่สามารถติดต่อน้องหญิงได้
นี่แหละค่ะทำให้คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเอกใจ
ว่าสาเหตุการตายของน้องหญิงมันเกิดจากอะไรกันแน่
มันใช่อุบัติเหตุจริงอย่างที่อ๊อฟให้การจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงที่น้องเจนแล้วก็น้องรุ้ง
ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องหญิงได้มีการส่งต่อให้คุณพ่อแล้วก็ให้คุณพ่อได้ฟังค่ะ
ตอนเป็ดเมาเขามากระชากหญิงน่ะเห็นไหมน่ะ มาลูบขาหญิงอะมันทำไม่ได้แบบเนี้ยหนู กลับมาเลยได้ไหม มาส่งเลยไหมกลับมาเลยได้ไหม มึงถ้ามึงไม่ไว้ใจมึงนั่งแท็กซี่กลับก็ได้
ใช่กูรู้ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยแต่กูแค่กลัวกูไม่รู้จักเขาพอไง ถ้ามึงกลัวกูนั่งแท็กซี่กลับก็ได้กูให้มึงเลยเงินน่ะ ไม่เป็นไรแค่เพื่อนคนเดียวอะ

ไทยกับกสิกรกรุงไทยน่ะรหัส มันมีหกตัวหยิบไปกดได้เลย

หนูกลับไม่ได้ดิพี่

พี่ไว้ใจเป็ดนะ พี่รักหนูนะ
หนูค่ะพี่หนูหนูรักหญิง

หนูไม่หนูไม่ปล่อยให้หญิงเป็นอะไรแน่นอน

แล้วก็ ไม่รู้ ขอออกก่อน หนูตกนะน้องตกนะ

หนูอยู่ไหน
อยู่ไหน พี่โทรตามหาหนูหน่อย
เดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังคลิปแรกก่อนนะคะ
คลิปแรกเนี่ยก็คือ
พี่รุ้งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของน้องหญิงผู้ ตาย อืมครับ
โทรเข้าโทรศัพท์ของหญิงซึ่งตอนนั้นอยู่ในผับ
ยังอยู่ในผับโทรไป
แล้วปรากฏว่าหญิงเอาโทรศัพท์ให้เป็ดเป็นเพื่อนของหญิงคุย
รุ้งพยายามที่จะบอกว่าให้ส่งหญิงขึ้นรถแท็กซี่กลับไปเลยณตอนนี้
เนื่องจากว่าหญิงไปบอกพี่รุ้งว่าโดนอ๊อฟไปลวนลาม
ทีนี้พี่รุ้งเขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็เลยบอกว่าเป็ดช่วยหน่อยช่วยส่งน้องขึ้นรถแท็กซี่กลับมาเลย
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูส่งเองหนูเอาหัวเป็นประกัน
ว่าหญิงเนี่ยปลอดภัยแน่นอนหนูรักหญิง อันนี้คลิปแรกนะ ส่วนคลิปที่สองคือคลิประหว่าง
น่าจะเป็นคลิประหว่างเกิดเหตุการณ์ โอ้โหคุณหญิงเนี่ยคือร้องห่มร้องไห้ ใช่ครับ
น้องหญิงเนี่ยนะคะ คือพูดไม่รู้เรื่องแล้ว พูดแค่คำว่าหนูกลัว หนูกลัวหนูกลัว
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เป็นสองคลิปที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ค่ะ
นอกจากคลิปเสียงแล้วก็หลักฐานต่างจากโทรศัพท์มือถือของน้องหญิงแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีข้อติดใจสงสัยในหลายประเด็นโดยเฉพาะเพื่อนที่ชื่อเป็ดเป็นผู้หญิงนะคนนี้นะ
เพื่อนที่ชื่อเป็ดเป็นเพื่อนของน้องหญิง และออฟ ออฟเนี่ยเป็นเพื่อนของ คุณท็อปท็อปเนี่ยเป็นแฟนของเป็ดค่ะ
มีตัวละครหลายตัวเหลือเกินประมาณสี่ตัวเอาหน้าหลักแบบนี้นะก็คือหญิงเป็ดท็อปแล้วก็ออฟ
คุณพ่อตั้งคำถามว่าทำไมทำไมเป็ดจึงได้พยายามให้น้องหญิงเนี่ยกลับบ้านไปกับอ๊อฟ
ทั้งที่ว่าเป็ดเนี่ยรับปากไว้แล้วว่าจะดูแลน้องเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วก็จะไม่ให้หญิงเนี่ยเป็นอะไร
ถึงขั้นบอกว่าจะเอาหัวเป็นประกันด้วยนะ อีกประเด็นคือเรื่องของระยะทาง อันนี้คุณพ่อก็ติดใจนะ
จริงแล้วคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูระยะทางในการกลับบ้านเนี่ยจริงแล้วหอของน้องหญิงเนี่ยไม่ได้ไกลจากร้านเหล้ามากนัก
แต่ดูเหมือนว่าออฟเนี่ยจงใจจะขับออกนอกเส้นทางไปที่อื่นหรือเปล่า อันนี้คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะคะอืม
ฟังเสียงคุณสุบินคุณพ่อของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ ก็คือเหมือนกับน้องเขาเป็นคนชักจูง แล้วก็ให้ไปให้ไปสถานที่ตรงนั้นแล้วก็แบบ
พาน้องไปไกลโดยโดยที่ว่า เหมือนเหมือนแบบว่า เหมือนกับว่าชักจูงน้องอะยัดเยียดให้กับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปถามพนักงานนะครับไปถามพนักงานแถวนั้นว่า ว่าน้องได้มาเที่ยวตรงนี้ไหม ก็พนักงานก็ตอบว่าใช่แล้วก็นี้ก็ทางพนักงานเป็นผู้ชายทั้งหมดที่สองสามคนที่ตามตามในคลิปครับ
ส่วนนายออฟเองก็ ทำอาการแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นเจ้าของมันห่วงหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
จากหน้าร้านเนี่ยโดยใช้โดยเบิ้ลรถใช้ความเร็วสูงควันดำ
ตามที่พนักงานเขาบอกครับก็สงสัย
สงสัยทำไมทำไมต้องพาน้องไปแล้วทำไมไม่มาส่ง
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำไมแบบ หมายถึงยัดเยียดให้กับคนที่ชื่อออฟ
บอกน้องว่าจะพาไปกินอะไรอย่างนี้ไปไม่ไกลหรอกอะไรอย่างนี้
แล้วก็พาไปร้านผับนั่นนะคะ ครับ ก็จากหน้าร้านผับที่ไปเที่ยวนะครับ
กับหอพักมันใกล้มากครับถ้าไปกลับรถก็แป๊บเดียวก็มาถึงก็
ก็ก็แป๊บเดียวเองอะครับแต่ระยะทางที่จอดรถทางนู้นนะครับ
ไกลมากครับ เนี่ยตามที่คุณพ่อบอกเนี่ยถ้าเกิดออกจากร้านปุ๊บกลับรถเนี่ย
ก็จะถึงหอพักได้ไม่นานแต่สรุปแล้วเนี่ยออฟเนี่ย
พาขับวนตั้งแต่ไปเปลี่ยนรถตั้งแต่ไปเติมน้ำมันเนี่ยเบ็ดเสร็จรวม ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร
จากเดิมกี่กิโลคะ ประมาณสิบเจ็ดซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
ถ้าตั้งใจจะไปส่งที่หอพักจริง ยูเทิร์นแล้วก็อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ก็แค่ยูเทิร์น
อันนี้คุณพ่อตั้งข้อสังเกตนะ มันมีความผิดปกติเยอะแยะมากมาย
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณพ่อเล่าให้ฟังก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังกรณีที่เกิดเหตุในผับนะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะไปขอไลน์น้องหญิง ครับ
ประเด็นนี้แหละค่ะที่คุณพ่อบอกก็คืออ๊อฟเนี่ยออกอาการหึงหวงชัดเจนเลยนะ
ทั้งที่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกับน้องหญิงออกอาการกระฟัดกระเฟียดเลยล่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบเลยไม่พอใจ
หลังจากนั้นก็ ทั้งสี่คนออกมาจากผับอ๊อฟเป็นคนขับอ๊อฟเนี่ยโห
ออกตัวล้อฟรีอะขับรถกระบะ คือออกอาการว่าแบบไม่พอใจเลยที่มีคนไปขอไลน์น้องหญิง
คือแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะค่ะ ถึงอะนะ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ข้างคุณพ่อก็คือคุณอาของน้องหญิงก็คือนางสาวพานิสายาวิราชบอกว่า
เธอและครอบครัวเนี่ยตั้งมีการตั้งข้อสังเกตถึงการตายของน้องหญิงนะเพราะอยากจะรู้
อยากจะรู้ก็คือ หนึ่ง ทำไมน้องหญิงเนี่ยถึงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์
สองน้องหญิงเนี่ยตกรถจริงหรือเปล่าถามว่าทำไมคุณอามีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้
เพราะคุณอาบอกว่าไปคุยกับพยาบาลที่โรงพยาบาล คุณอาบอกว่าพยาบาลให้การแบบนี้
บอกว่าตอนที่มาส่งน้องหญิงที่โรงพยาบาลเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนตกจากรถเนี่ย
เนื้อตัวต้องเปื้อนฝุ่นถูกไหมฮะ แล้วมันก็จะถลอกด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าน้องหญิงเนี่ยคือเนื้อตัวสะอาดมาก ไม่มีเศษฝุ่น ไม่มีเศษหินเลย
และนอกจากนี้นะคุณอาตั้งข้อสังเกตว่าหากตกจากรถจริงทำไมอย่างที่คุณบอกไป
ถึงไม่มีแผลเลยมีแผลเฉพาะที่บริเวณศีรษะ
ที่คุณหมอเปิดเผยผลชนสูตรก็คือถูกของไม่มีคม
ของแข็งไม่มีคมไปกระแทกเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าบริเวณตามเนื้อตามตัวไม่มีรอยถลอก
ทั้งที่ข้อศอกทั้งที่ข้อมือทั้งที่ข้างสะโพก
หรือแม้แต่ตามตัวไม่มีรอยถลอกเลย
และที่สำคัญผลชนสูตรบอกว่าการเสียชีวิตเกิดจากกระโหลกแตก
จากการกระแทกของของแข็งที่ไม่มีคม

ครอบครัวอยากที่จะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

เพราะว่าไม่อยากให้น้องหญิงต้องตายฟรี
และบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องหักน้องกระโดดลงมาจากรถจริง

สาเหตุที่น้องตัดสินใจกระโดดลงมามันคือสาเหตุอะไร

คือถ้าน้องกระโดดรถใช่ไหมคะ
แล้วทำไมรอยถลอกน้องคือนิดเดียวอะค่ะ
คือเป็นแค่ที่มือนิดเดียวศอกนิดเดียวแล้วก็ข้างสะโพกนิดเดียวอย่างนี้ค่ะ

แล้วสภาพที่น้องไปโรงพยาบาลพยาบาลเขาบอกว่าตัวแบบน้องสะอาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติตกรถมันก็ต้องมีรอยถลอกหรือว่าเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรมั่งอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติน้องกระโดดจริงแล้วเขาไปทำอะไรให้น้องทำไมน้องต้องกระโดด

แล้วจากผลชนะสูตรเบื้องต้นเขาบอกว่าโดนของแข็งที่ไม่มีคม
ก็เลยไม่แน่ใจค่ะว่าสรุปน้องตกลงมาเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็น่า สงสัยนะ ว่าทำไมถึงตัวน้องไม่มีรอยเปื้อนฝุ่นไม่มีรอยย่าไม่มีรอยอะไรเลย
ล้างตัวมาหรือเปล่ากระโดดจริงไหมหรือถูกใครทำร้ายอะไรมานะฮะ
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุที่สุดแล้วครอบครัวก็ตัดสินใจนำข้อมูลดังกล่าว
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางปะอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ตำรวจก็มีการสอบปากคำเพื่อนที่ชื่อเป็ดแล้วก็ออฟแล้วด้วย
แต่ว่าหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นก็ปล่อยตัวทั้งสองคนกลับบ้านไป
ตำรวจให้เหตุผลบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า
แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่เพียงพอที่จะสามารถเอาผิดกับทั้งสองคนได้
ส่วนคุณพ่อเล่าเพิ่มเติมบอกว่าเคยพบกับ เพื่อนของลูกสาวที่ชื่อเป็ดเนี่ยเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น
ตอนที่ลูกสาวพามาเที่ยวที่บ้าน ทราบจากลูกสาวบอกว่าลูกสาวเนี่ยคือทำงานด้านบัญชีของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก็เลยทำให้ไปรู้จักกับเป็ดก่อนที่จะชักชวนกันมาเช่าห้องพักด้วยกัน
และที่สำคัญเพิ่งย้ายมาอยู่หอพักเดียวกันได้เพียง สองถึงสาม วันเท่านั้น
หลังจากนั้นก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นครอบครัวเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะอยากขอความเป็นธรรม
เพราะยังไงก็แล้วแต่ยังไม่เชื่อว่าน้องหญิงจะประสบอุบัติเหตุเองจริง
แล้วก็ยังคงติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ล่าสุดเนี่ยนะคะทราบข่าวตามรายงานข่าวคือคุณพ่อแล้วก็คุณอาของน้องหญิงบอกว่าตอนนี้จะยังไม่เผาศพของน้องหญิงจนกว่าความจริงจะกระจ่างนะ
โอ้โหตั้งแต่วันที่สิบเก้านะฮะนี่มันสิบวันแล้วนะ สิบเก้าวันนี้ยี่สิบเก้า สิบวัน
ใช่สิบวันแล้วนะคดีมันยังไม่คืบหน้าเลย